ก็จะอนุญาตให้แฟนกีฬาเข้าไปรับชม
สัดส่วนเบื้องต้นก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ
แต่ถ้าเกิดประเมินหลังจากนี้แล้ว

บัติตามมาตรการเป็นอย่างดีเนี่ยจะเพิ่มสัดส่วนจาก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการประชุมร่วมกับสโมสรครับ
เพื่อวางมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า พร้อมกับกำหนดสัดส่วนครับในการให้แฟนฟุตบอลเข้าชมเกมในสนามนะครับ
ขั้นตอนการดำเนินการจะมีดังนี้นะครับเริ่มจากวันที่หนึ่งมีนาคม
แต่ละสโมสรจะต้องส่งแผนงานการจัดการแข่งขันแบบมีผู้ชมให้กับทางไทยลีกได้รับทราบก่อนครับ
แล้วก็จะเริ่มให้แฟนฟุตบอลเข้าชมเกมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนามนะครับ
เริ่มตั้งแต่เกมวันที่สองมีนาคมเป็นต้นไปเป็นเกมกลางสัปดาห์วันอังคารนะครับ
จากนั้นครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็จะประเมินผลนะครับ
ว่าแฟนฟุตบอลปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดหรือไม่สโมสรนั้นให้ความร่วมมืออย่างไร
ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามข้อกำหนดครับจะเปิดให้แฟนฟุตบอลเข้าชมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนามตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมเป็นต้นไปครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านการประเมินนะครับอันนี้กรณีที่ไม่ผ่านครับ
จะยกเลิกแผนเข้าชม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับพร้อมทั้งให้แข่งขันแบบไม่มีแฟนเข้าชมจนจบฤดูกาลนะครับ